เกิดเหตุหลานฆ่าเผาลุง
หลานเนี่ยเมายาเสพติดด้วยนะครับ
แล้วก็จะดื่มสุราปรากฏว่า
ลุงห้ามแล้วก็ด่าจนมีเหตุเป็นเหตุทะเลาะวิวาดกัน

น้ำมันเบนซินราดจุดไฟเผาต่อ
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดฉะเชิงเซาครับ

ตรวจสอบเหตุฆ่าแล้วเผาภายในบ้านหลังหนึ่ง

พบศพของนายสังเวียนส้มเกลี้ยงอายุ หกสิบเก้า ปี
ถูกไฟคลอกเสียชีวิตบนที่นอน
ภายในบ้านยังพบรอยเลือดตามกำแพงต่าง

ส่วนข้าวของพังกระจัดกระจายเกลื่อนพื้นบ้านเลยนะครับ
นางสาวราตรีจันทรังศรีลูกสาวของผู้เสียชีวิต
เล่าให้ฟังบอกว่าได้ฝากลูกสาววัยขวบเศษไว้กับพ่อ
ก่อนออกไปขายอาหารตามสั่งที่ร้านใกล้บ้าน
ส่วนผู้ก่อเหตุก็คือนายบรรยงเฟื่องเจริญอายุ ยี่สิบหก ปี
หลานชายของผู้ตายนี่แหละครับ
ที่มีปัญหาเรื่องของการตักเตือนไม่ให้ดื่มสุรา
และไม่คิดว่าจะถึงขั้นฆ่ากันตาย
โชคดีที่ลูกสาวตัวน้อยวัยขวบเศษของเธอรอดชีวิตมาได้นะครับ
ต่อมาชุดสืบสวนสามารถจับนายบรรยงได้บริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุ
สภาพที่เบลอแล้วก็มีบาดแผลแตกบริเวณศีรษะ
จึงนำตัวไปปฐมพยาบาลก่อน
แล้วก็สอบสวนที่สถานีตำรวจภูทรบ้านโพ
ผู้ต้องหารับสารภาพแบบนี้คุณ
บอกว่าไม่พอใจที่ถูกลุงตักเตือนเรื่องของการดื่มสุรา
ก่อนหน้านี้ตัวเองก็เสพยาบ้าจนเมาแล้วก็หลับไป
พอตื่นขึ้นมาหยิบขวดยาเร่งรากย่าขึ้นมาดื่ม
เข้าใจผิดคิดว่าเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง
ยิ่งทำให้เกิดอาการเบลอเข้าไปใหญ่
พอเบลอแบบนี้ก็เดินไปหานายสังเวียนผู้เป็นลุง
บอกว่าลุงขอยาเส้นสูบหน่อยแต่กลับถูกลุงด่า
แล้วก็กลายเป็นมีเรื่อง ชกต่อย กันนะครับ แล้วหลานเราก็ลงมาเองใช่ไหม
แต่ลุงสู้แรงไม่ไหวเสียท่าล้มฟุบลง
ตนก็เลยไปนั่งคร่อมตัวบีบคอจนลุงสิ้นลมตายในที่สุด
และท้ายที่สุดตัวเองก็เอาน้ำมันเบนซินราดแล้วก็จุดไฟเผา
จากนั้นตัวเองก็เดินไปอุ้มหลานสาววัยขวบเศษออกมาก่อนที่จะจุดไฟ
ก็อุ้มหลานสาววัยขวบเศษออกมาก่อนออกมาไว้นอกบ้านก่อน
จากนั้นตามไปจุดไฟเผาร่างของลุงจนเป็นแค่เศษเมื่อกี้นะครับที่เห็นไป